เดินทางเข้าพบกับตำรวจสนสายใหม่นะคะ
เพื่อติดตามความคืบหน้าคดีที่
พนักงานฝ่ายขายของบริษัทนั้น
มีการช่อกงเงินมูลค่ากว่า สิบ ล้านบาทค่ะ
นางสาวที่คำพรฤทธาอภินันท์หรือว่าเทีย
และนางสาวนันทนิชาสิริปรีดาวัฒน์หรือว่าคุณการ์ตูนนะคะ
สองนักแสดงสาวแล้วก็เป็นผู้บริหารบริษัท

วันนี้เดินทางเข้าพบกับพันธ์ตำรวจเอกจตุรพัฒน์

สอบสวนสถานีตำรวจนครบานสายไหม
เพื่อติดตามความคืบหน้าคดีที่พนักงานฝ่ายขายของบริษัท
ช่อกงเงินของบริษัทมูลค่ากว่า สิบ ล้านบาทค่ะ
คดีนี้เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อประมาณหนึ่งเดือนที่แล้วนะคะ
โดยนางสาวที่คำพรนั้นได้เข้าแจ้งความ

ดำเนินคดีในข้อหาช่อโกง

ที่มีการนำสินค้าของบริษัทมูลค่าไม่ต่ำกว่า สิบ ล้านบาทไปขาย
แต่เมื่อขายได้แล้วกลับไม่ยอมนำเงินเข้าจ่ายบริษัท
ซึ่งตอนแรกก็มีการเจรจากันมาโดยตลอดค่ะ

ตัดสินใจเข้าแจ้งความแล้วก็ติดตามคดีมาโดยตลอดจน
คดียังอยู่ในขั้นตอนของการสอบสวน และที่ผ่านมาตำรวจก็ทำงานกันอย่างเต็มที่ เพราะว่าได้ให้โอกาสคู่กรณีในการพูดคุยไกล่เกลี่ยมานานแล้ว แต่ยังไม่สามารถตกลงกันได้ โดยผู้กำกับสน.สายไหมเนี่ยนะคะบอกว่าคดีนี้ตำรวจเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ
เพราะว่ายังอยู่ในระหว่างขั้นตอนการรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติม
นอกจากนี้ทางผู้ถูกกล่าวหาได้เดินทางเข้าพบกับพนักงานสอบสวนแล้ว
แต่ว่ายังไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดค่ะ
ส่วนกรณีที่อาจจะมีผู้อื่นเกี่ยวข้องด้วยนั้นตอนนี้เจ้าหน้าที่จะเรียกผู้เสียหาย
มาสอบปากคำเพิ่มเติมซึ่งกระบวนการยังไม่เสร็จสิ้น